ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันกันหน่อยนะคะ
วันนี้ต้องถือว่าไม่ค่อยเป็นข่าวดีเท่าไหร่
เพราะว่าตัวเลขพุ่งมาเป็นสองหลักเลยนะคะ
คนค่ะสำหรับผู้ป่วยใหม่ในวันนี้
แต่ก็ยังดีหน่อยนะคะที่ทั้งสิบเอ็ดรายนี้เนี่ยนะ
อยู่ในความดูแลของรัฐหมดแล้วก็คืออยู่ในสถานกักตัวของรัฐ
เพราะว่าเป็นกลุ่มคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะคะ
วันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคแถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ว่าเรามีผู้ป่วยใหม่ทั้งหมด สิบเอ็ด ราย
ซึ่งเป็นกลุ่มที่กลับจากต่างประเทศทั้งหมด
และอยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่ของรัฐนะคะ

กลุ่มแรกเดินทางจากอินเดียหนึ่งรายเป็นผู้หญิงไทยอายุสามสิบสองปี
กลับไทยมาวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมไม่มีอาการป่วยนะคะ
กลุ่มที่สองมาจากกาต้าหกรายค่ะ
ถึงไทยวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
เป็นเพศชายห้ารายมีอาชีพเป็นพนักงานนวด
และเพศหญิงหนึ่งรายเป็นอาชีพแม่บ้าน
ในจำนวนนี้ไม่มีอาการป่วยสามรายนะคะ
ส่วนกลุ่มที่สามค่ะกลับมาจากคูเวทเป็นผู้ชายทั้งหมด
ทำงานที่แคมป์ของบริษัทต่างชาติ
กลับเข้าประเทศ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมแล้วก็มีอาการป่วยหมดเลยนะคะ
ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้น สิบสี่ ราย
และไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มค่ะ
ผู้ป่วยสะสมทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ สามพันหกสิบห้า ราย
รักษาหายกลับบ้านแล้ว สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ราย
ยังอยู่ในโรงพยาบาลหกสิบสามรายนะคะ
และเสียชีวิตสะสมห้าสิบเจ็ดศพค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องของวัดตอนนี้เริ่มมีเสียงร้องเรียนมาแล้วนะคะ
หลายวัดเนี่ยเดือดร้อนพระสงฆ์ออกไปบินทบาทไม่ได้
ชาวบ้านก็ไม่ได้ออกมาทำบุญ
ไม่ได้ออกมาบินทบาทเหมือนออกมาทำบุญตักบาทเหมือนกันนะคะ
เรื่องนี้นายเทวัลลิปตะพันลบรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าตอนนี้หลายวัดมีปัญหาไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
จะมีการพิจารณาเยียวยาวัดที่ได้รับผลกระทบนะคะ
โดยจะเอาตัวอย่างของปี สองพันห้าร้อย
ที่พระสงฆ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ออกมาบินทบาทไม่ได้
เพราะว่าสถานการณ์ความไม่สงบที่ฝั่งภาคใต้
คอรมอลเขามีการให้ปัจจัยเยียวยาวันละหนึ่งร้อยบาทต่อรูป
ก็น่าจะเอาโมเดลนี้มาปรับใช้ในสถานการณ์ตอนนี้ด้วยนะคะ
มีการแจ้งนายกรัฐมนตรีไปเรียบร้อยแล้ว
และทำเรื่องเสนอไปยังกระทรวงการคลังแล้วค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเรามีวัดอยู่ทั้งหมดกว่าสี่หมื่นวัด
พระเกือบสามแสนรูปนะคะที่เดือดร้อน
ก็คาดว่าจะใช้งบประมาณเดือนละสี่ถึงห้าร้อยล้านบาทค่ะ
สำหรับการผ่อนปลนในระยะที่สามนะคะ
นายเทวันก็บอกว่ายังไม่มีการพิจารณาการนำกิจการในระยะที่สี่
เช่นโรงหนังมาผ่อนปลนในระยะที่สามนะคะ
เพราะฉะนั้นก็น่าจะต้องรอต่อไปอีก
สำหรับกิจการที่มันต้องอยู่ในที่ปิด
อยู่รวมกันเยอะแบบนี้ก็ยังคงต้องรอกันต่อไปค่ะ
อดใจรอแหละมันขึ้นมาสองหลักอีกแล้วอะนะนะครับ